ข่าวแรกของเราในวันนี้มาติดตามเรื่องราวของนักร้องสาวหวายปัญญาริสานะคะคุณผู้ชม
ตกเป็นจำเลยสังคมเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้น
ใช่แล้วสำหรับหวายปัญญาริสาและแฟนนุ่มนะคะ
หลังจากที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะเขาโพสต์ภาพพร้อมข้อความแฉว่าเธอเนี่ยถอยรถชน
แต่กลับใช้คำพูดหยาบคายและใช้เงินฟาดหัวเพื่อให้เรื่องนี้จบ
และหลังจากนั้นไม่นานข้อความดังกล่าวก็ถูกลบออกไปนะคะ
ซึ่งก็มีเนื้อหารวมว่าตัวเองไม่ได้โวยวายตามที่ถูกกล่าวหา
และไม่ได้คิดจะใช้เงินสามร้อยฟาดคู่กรณี
พร้อมกับยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่ได้เมาและเป็นคนขับรถ
ที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตและข้อความเพียงสั้นว่า
ขอบคุณที่มาขอโทษกันในวันนี้นะคะ
ท้องถนนเนี่ยมันต้องใช้ หัวใจที่แบบว่าเย็นมากนะคะคือเวลาขับรถเนี่ย
นอกจากจะต้องระวังตัวเองแล้วก็ต้องระวังคนอื่นด้วยใช่แล้วมีการแชร์ คนรอบข้างด้วย
กันแบบนี้บนโลกโซเชียลซึ่งหวายปัญญาริสาเองเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง

คือจริงเนี่ยหวายเนี่ยเคยเกิดกรณีคล้ายแบบนี้ขึ้นมาแล้วที

ถูกต้องก็เลยทำให้หลายคนจับจ้องไปว่า
การโพสต์แบบนี้เนี่ยทำให้หวายเนี่ย
กลายเป็นคนที่เป็นนิสัยแบบนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า

ใช่แล้วก็มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น
แต่ว่าทุกอย่างตอนนี้เคลียร์จบลงด้วยดีเนาะ